ถ้าจะพูดหนุ่มถึงหนุ่มคนหนึ่งในวิกหมอชิดเนี่ยต้องพูดถึงหนุ่มคนนี้เลยนะคะสำหรับโดนัทพัทรพลโอ้โห
นาทีนี้เนี่ยเขามาแรงแซงทางโค้งเพื่อนในวิกหมอชิดไปแล้วนะจ๊ะ
ผลงานเนี่ยออกจะโดดเด่นมากกว่าคนอื่นซะหน่อยแต่เรื่องหัวใจเนี่ยบอกเลยว่าเงียบเงียบซะเหลือเกินนะคะ
คือเจ้าตัวบอกเอาไว้ว่าคุณแม่ห่วงมาก
เรื่องหัวใจก็เลยเออยังไม่มีใครเข้ามาสักทีนึงนะคะ
แต่ว่าดีกรีเนี่ยจะหวงสักแค่ไหนไปฟังจากปากของเจ้าตัวกันเลยค่ะ
หัวใจก็ยังว่างอยู่นะครับใครก็ติดต่อได้นะครับ
จริงเรื่องคุยมันก็เป็นแบบปกติชื่อมันก็เป็นปกติแล้ว

เวลาเราคุยกับใครมีใครเข้ามาคุยเราก็เหมือนแบบบอกคุณแม่ด้วย
ไม่ถึงกับสกรีนแต่ก็เหมือนแบบปล่อยให้ลูก
ไหนลูกก็โตขึ้นแล้วอะไรอย่างนี้
ก็น่าจะแบบรู้จักการแบ่งเวลาแบ่งอะไรได้อะไรเงี้ยครับ มีเคยพาไปพบคุณแม่เราแบบ ยังไม่
ไม่มีเลยครับใช่ ทุกคนมันก็อาจจะมีแบบการคุยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็
สถานะอาจจะแต่ละคนไม่เหมือนกัน

ถือว่าเป็นน้องใหม่ไฟแรงที่คุณแม่ห่วงมากตอนนี้ก็
อยู่โสดไปให้พี่ป้านะนะ

สมัยนี้ทุกช่องแหละดาราหน้าใหม่เยอะแยะไปหมดเลย
เพราะฉะนั้นก็ให้น้องโฟกัสกันที่ผลงานก่อนก็ดีนะจ๊ะ